ที่อายุทยาคุณผู้ชมคนคลั่งมีทุกที่
ไม่เว้นแม้กระทั่งในวัดอะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

คลั่งบอกว่าเบื้องบนสั่งให้ฆ่าแล้วฆ่าใครอะข้าวเจ้า

ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่จีวอนแล้วคุณผู้ชมฮะ
เขาเปลี่ยนมาใส่ชุดลายทหารพรางแล้ว
แล้วเป็นช่วงที่ตำรวจภูทรบางซ้ายพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เกลี้ยกล่อมแล้วก็คุมตัวออกมาออกจากกุฏิ
ใช้มีดแทงพระครูสันติธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาส
อายุเจ็ดสิบห้าปีจนท่านมรณภาพเลย
แล้วก็หนีเข้าไปในกุฏิแล้วก็เปลี่ยนมาชุดนี้

ระหว่างถูกคุมตัวอดีตพระอาโนยังส่งเสียงเอะอะโวยวายอยู่เลยนะ
แล้วก็อ้างว่าที่ทำลงไปเป็นคำสั่งจากเบื้องบน
สั่งมาให้ฆ่าเจ้าอาวาส
ตำรวจก็คุยทีแรกยังไม่ค่อยรู้เรื่อง
งั้นนำตัวอดีตพระอาโนไปสอบสวนที่โรงพักต่อก่อน
ทราบว่ามีอาการป่วยทางจิตครับ
เป็นคนไข้จิตเวทรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางซ้าย
จากโรงพยาบาลเมื่อวันที่สองกันยายนนี้เอง

ยังมีกองเลือดจำนวนมากอยู่เลยครับ
แล้วก็มีมีดที่หักงอนะตกอยู่บ่อน้ำหน้ากุฏิ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ดูในวงจรปิดช่วงก่อนเกิดเหตุก็จะเห็นเจ้าอาวาสเนี่ยเดินเข้าไปคุยกับอดีตพระอาโน
ซึ่งตอนนั้นยังเป็นพระอยู่นะแล้วก็โดนแทงไม่ยั้งเลยอะคุณผู้ชมฮะ
ข้างในกุฏินั้นโดนแทงแล้วโดนกระทืบด้วย
จากนั้นมีพระลูกวัดและชาวบ้านรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือเจ้าอาวาส
แล้วพาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายช่วยไว้ไม่ทันท่านมรณภาพ
พบว่าเจ้าอาวาสโดนแทงแล้วก็ฟันเข้ากลางอกหนึ่งแผล
หลังสามแผลศีรษะสามแผลนี่ตอนชาวบ้านเขาเข้าไปช่วยเจ้าอาวาสนะ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย แต่แผลมันฉกรรจ์ไงคุณผู้ชม
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับอดีตพระอาโนฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
พระลูกวัดที่เห็นเหตุการณ์อย่างพระการเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพระอาโนก็มีอาการคลั่งอยู่แล้ว
จึงแนะนำเจ้าอาวาสโอ้ท่านจับจับศึกเถอะพระอาโนเนี่ยศึกเถอะ
แต่เจ้าอาวาสยังเอ็นดูก็เลยไปตามโยมพ่อของพระอาโน
ให้เอายาเนี่ยมาให้พระอาโนกิน จังหวะที่เจ้าอาวาสไปเคาะกุฏิ
โยมไม่ใช่โยมสิพระอโนพระอโนออกมากินยามา
พระอาโนก็เปิดประตูมาหลังจากนั้นก็เอามีดแทงเลยครับ
ขณะที่พี่ชายของอดีตพระอาโนเนี่ย
รับว่าน้องชายเสพยามาตั้งแต่สิบห้าปีคุณผู้ชม
โอ้โหไม่คลั่งได้ไงเคยส่งรักษาตัวแล้วนะจนอาการดีขึ้น
แล้วน้องชายก็ขอบวชบวชได้สองสามเดือนครับ
ช่วงแรกที่บวชทุกอย่างปกติดีไม่มีปัญหา
แต่คาดว่าน้องชายไม่กินยาต่อเนื่องครับ
ก็เลยเกิดอาการหลอนแล้วก็ก่อเหตุครั้งนี้เข้าครับ